ออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปวัยรุ่นเขาทำร้ายร่างกายกัน

ที่หน้าชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนาถนนพระรามสาม

หลังจากคนที่ถูกทำร้ายร่างกายวิ่งหนีคือรอดไปได้
อีกกลุ่มหนึ่งใช้ทั้งมีดใช้ทั้งไม้
ไปตีรถจักรยานยนต์ของคู่อริตัวเองพังเสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ประชาชนเขายังใช้รถใช้ถนนอยู่เลยนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ไปดูกันค่ะ

รถจักรยานยนต์ของคู่อริเนี่ยพังเสียหายเลยนะคะ
ส่วนคู่อริไปไหนเขาถูกทำร้ายร่างกาย

รอดไปได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมง
เมื่อวานที่ผ่านมาที่หน้าชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนาถนนพระรามสามนะคะ
หลังจากวัยรุ่นก่อเหตุแบบนี้เสร็จเรียบร้อย
วิ่งไปเลยค่ะไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เขาจอดไว้ข้างทาง
และหลังจากนั้นก็หลบหนีไปทั้งหมดเลยนะคะ
ชาวบ้านในชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนาเขาเล่าว่า
ทั้งสองกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันมา
คือเขาบอกว่าตอนแรกที่ยังไม่จอดรถแล้วก็รุมทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะ

พอถึงจุดเกิดเหตุมีการรุมทำร้ายกันทันที
มีผู้บาดเจ็บถูกฟันที่คอ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกเลือดไหลเต็มไปหมดเลยนะ
ชาวบ้านโทรแจ้งกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนชาวบ้านคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์แตกตื่นค่ะ

จากคุณผู้ชมเห็นในคลิปมีมีดมีไม้แล้ว
ในเหตุการณ์จริงมีเสียงปืนด้วยนะคะ
บางคนเนี่ยรีบวิ่งหนีเข้าบ้านทันทีเพราะว่ากลัวถูกลูกหลงค่ะ
ส่วนเรื่องคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกสาตรารอดรัศมี
ผู้กำกับการสอนอทุ่งมหาเมฆเปิดเผยว่า
ตอนนี้สั่งการไปแล้วนะคะให้ตำรวจชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
กลางถนนเลยและเป็นช่วงที่มีคนขับรถ
สัญจรผ่านไปผ่านมาด้วยและทำให้การจราจรติดขัดค่ะ